เมื่อวานนี้ที่เราเห็นภาพที่มุกดาหารนะครับ
ในโครงการสร้างถนนสี่เลนมุกดาหารกุชินาราย
เขามีการระเบิดหินกัน ปรากฏว่าโอ้โหมันมีหินที่ถูกระเบิดมา ใช่ค่ะ
เหมือนกับมีทองคำมีแร่ทองคำติดอยู่ที่หิน
ใช่ค่ะเพราะว่าหินเป็นแบบระยิบระยับสีทองเต็มไปหมดเลยนะคะ
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเห็นไหมเป็นหินดำแต่ว่ามันมีเหมือนทองทองทองทองอยู่ด้านในอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเอาไป ร่อนไปผ่านขั้นตอนอะไรเผลอจะได้ทองคำออกมาหรือเปล่า
ชาวบ้านไปกันเยอะเลย อืมสองหมู่บ้านไปกันเป็นร้อยคนนะคะ ใช่วันนี้เราก็เลยส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปหน่อย
เขาอยากจะได้สักก้อนสองก้อน ไม่รู้เห็นนฤทธิ์ยังเงียบอยู่เลยเนี่ย แอบเก็บมาบ้างหรือเปล่า
ค่ะ ต้องถามก่อนว่าทองจริงหรือเปล่าที่เจอเนี่ย โทรไปก็ไม่รับสายเนี่ย
มีนักวิชาการไปตรวจสอบแล้วนะครับบอกว่าไม่ใช่นะฮะไม่ได้เป็นทองคำแร่ทองคำที่มีค่าอะไรเลยนะครับ
เป็นอะไรเดี๋ยวท่านรอฟังรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอ่าวันนี้ชาวบ้านยังคงเดินทางไปนะครับ
ในพื้นที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับไปในพื้นที่จุดก่อสร้างถนนสี่เลนมุกดาหารกุชินาราย
เพื่อไปค้นหาหินแร่ที่มีลักษณะคล้ายทองคำ เป็นโครงการก่อสร้างถนนผ่านภูเขานะครับ
ต้องใช้การขุดเจาะระเบิดหินภูเขา เขาระเบิดหินแล้วก็ขุดเจาะลึกลงไปเนี่ยยี่สิบเจ็ดเมตร
เพื่อจะให้ถนนมันขยายออกไปได้ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดที่พบหินแร่ทองคำกันนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของสำนักสงฆ์
ชาวบ้านก็ยังให้ความสนใจมากันเยอะแล้วครับ
หลังจากทราบข่าวก็มาขุดคุยหาแร่ที่บอกว่าคล้ายทองคำกันนะนะ
เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานไป ชาวบ้านเขาก็มากันตามจุดนู้นจุดนี้ ค่ะ
ก็มาเก็บมาหากันไป ใช่ อุปกรณ์มาเองค่ะ ค้อนเคิร์นอะไรอุปกรณ์เอามากันเองเพียบเลย
มากันพร้อมอะ นี่เห็นไหมนาริศก็ไปถามเลยยายเจอไหม ป้าอยู่ตรงไหนอะพี่เขมสอนเขาฝากมาใช่ อืม ค่ะ
ฝากขอสักก้อนหนึ่งเอาก้อนใหญ่
ก็เนี่ยฮะอย่าง คุณป้า สองท่านนะครับมีนางรัศมีปัทุมกับนางลำพูนบุตรสบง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
หลังจากทราบข่าวว่าที่มุกดาหารมีคนพบ
หินคล้ายหินแร่ทองคำในเขตที่เขาก่อสร้างถนนกันอยู่
อยากจะมาดูให้เห็นกับตาว่ามันเป็นยังไง
คือถ้ามีโอกาสก็อยากจะ เก็บเอาไปฝากลูกฝากหลานสักหน่อยนึง
ถึงแม้ว่าที่สุดแล้วจะไม่ใช่แร่ทองคำก็ยังอยากเก็บไป
เห็นไหมฮะก็ธรรมดาแหละครับ
ก็มากันถึงขนาดนี้เขาก็ต้องแบบเอออยากดูอยากได้นะ ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่จะเหนือความคาดหมายอะไรนะครับ
ซึ่งประเด็นที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่า ส่วนหนึ่งที่อยากจะได้ไว้เนี่ย
เก็บเอาไว้ถ้าเจอเนี่ยนะก็ไม่ได้มองว่าเออเป็นแร่เป็นทองคำ
จะมาหาทรัพย์สินจะมาขุดทองอะไรขนาดนั้น
แต่ประเด็นหนึ่งก็คือเขาเชื่อว่ามันเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ นะ
มีความเชื่อว่า ตรงนี้หินที่มีทองคำลักษณะแบบนี้ติดเนี่ยเขาเรียกว่าเพชรหน้าทั่ง
มักจะถูกนำไปเป็นส่วนประกอบของเครื่องรางของขลังก็ได้นะ
ซึ่งเรื่องนี้ เราไปสอบถามจากพระอาจารย์กมลอาสโพเป็นพระที่อยู่ในที่พักสงฆ์รัตนมงคลนะครับ
ซึ่งเขากำลังจะทำเรื่องบรรจุเป็นวัดนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของหินมงคลที่ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจมากนะครับ
ยิ่งมีการเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ยิ่งได้รับความสนใจมาก
พระอาจารย์กมลบอกว่า หินแร่ ที่ได้มาก็ได้มาจากเด็กในวัด
เห็นว่าเป็นหินคล้ายทองก็เอาไปให้ร้านทองดูปรากฏว่าร้านทองบอกมาแล้วบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ทองคำ ก็เลยเอามาทำเป็นมวลสารทำวัตถุมงคล
แจกจ่ายญาติโยมเพื่อบูชากันเพราะเชื่อว่าแม้จะไม่ใช่ทองคำ
แต่แร่นี้เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์เพชรหน้าทั่ง มีสรรพคุณ
มีลักษณะคุณวิเศษแบบอยู่ยงคงกระพันธ์ป้องกันเสนียดจันไรต่างได้
ภาษาพระเขาเรียกว่าเพชรหน้าทั่ง

คือ กันอาถรรพ์อยู่ยงคงกระพัน

ขออภัยผมผมพูดผิดไปเพชรน้ำทั่งนี่
เขาเรียกว่ามวลแร่เพชรน้ำทั่ง
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นักธรณีวิทยาผู้ใหญ่บ้านคำพ่อก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจสอบไปทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
ว่าหินนี้ไม่ใช่แร่ทองคำ
สีของแร่ชนิดนี้บางครั้งจะคล้ายทองคำมากค่ะ
จนทำให้คนที่ไปเจอเข้าใจผิดว่าเป็นทองคำอยู่บ่อย
แต่ไม่ได้ด่าใครนะคะแต่ว่าทั่วโลกเขาใช้คำนี้จริง

ต่างประเทศเวลาไปขุดเจออะไรที่คล้ายกับทอง

เป็นคำสากลที่เขาใช้กันทั่วโลกคำนี้นะคะ
ก็คือมันไม่ได้มีคุณค่าทางเศรษฐกิจอะไร
ก็สั่งห้ามแล้วนะคะไม่ให้บุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
เข้าพื้นที่ไปตรงนี้ติดป้ายเตือนแล้ว
เป็นเขตห้ามเข้าเพราะว่าเป็นเขตก่อสร้างอะค่ะ

สอบอยู่แล้วโดยการดูสีผง
โดยการเอาตัวอย่างแร่มาขีดอยู่กับ กระเบื้อง
ในการตรวจสอบสีผงครับ
ปรากฏว่ามันเป็นสีออกเข้มสีดำนะครับสีดำเทานะครับ
ถ้าเป็นทองแท้ก็จะเห็นเป็นสีผงสีทองเลยครับ
แปลว่ามันชัดเจนแบ่งแยกกันชัด อืม ใช่ครับ
ตอนนี้อยากจะทำความเข้าใจกับชาวบ้านยังไงบ้าง ก็

ชาวบ้านเขาก็คงจะเออดูแล้วมันเนี่ยเห็นไหมเออเหมือนหินทองคำอย่างเงี้ย
แต่ว่าเพื่อความชัดเจนนะครับว่าแร่ชนิดนี้มีคุณลักษณะยังไงนะครับ
ต่างจากทองคำจริงอย่างไรนะครับเราตรวจสอบข้อมูลจากทางเว็บไซต์
ฝ่ายตรวจสอบโลหะมีค่าสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณี
และเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะครับ ซึ่งระบุว่าแร่ไพไรต์
หรือว่าทองคนโง่เขาจะเรียกกับลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ
อยู่ในชั้นหินที่ไม่ลึกมาก แต่ถ้าเป็นแร่ทองคำจะอยู่ลึกลงไปกว่ามาก
ส่วนองค์ประกอบของแร่พายไร้จะมีแร่เหล็กและกำมะถันเป็นส่วนประกอบ
ขณะที่แร่ทองคำจะเป็นทองคำบริสุทธิ์เลยที่มาเป็นส่วนประกอบ
ขณะที่การเห็นผลึกแร่พายไร้จะเห็นเป็นลูกบาทชัดเจน
ส่วนแร่ทองคำไม่เห็นเป็นผลึกลูกบาศก์ที่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ถ้าทำการทดสอบเนี่ย
อย่างง่ายก็ทำได้ เอา แร่ไพไร้ไปขูดกับกระเบื้องเนี่ย
ผงมันออกมามันจะเป็นสีดำเหมือนที่สักครู่นี้อ่า
นักธรณีวิทยาบอกค่ะนะแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ย
ถ้าเอาไปขูดกับกระเบื้อง ผงจะเป็นสีทองเลย อืม
ถ้าเอาไปทดสอบกับหินฝนทองแล้วใช้น้ำยาหยด
แบบที่ใช้น้ำยาในร้านทองร้านทองนะ
รอยฝนมันจะหายไปแต่ถ้าเป็นแร่ทองคำ
รอยฝนจะไม่หายไป นี่นะครับ ค่ะ ก็ง่ายสุดลองขูดกับกระเบื้องดูก่อน
ใช่ ก็หนีบกระเบื้องไปแผ่นหนึ่ง ว่าผงออกมาเป็นสีอะไร
ค่ะพกไปด้วย เจอหินที่ไหนแล้วก็ขูดขูดขูด
เป็นสีทองขึ้นมาก็เก็บ หิน กลับบ้าน เก็บเลย ไม่บอกใครด้วย